มีรายงานออกมานะคะเมื่อคุณหมอถึงตัวทั้ง สิบสาม คน
บอกว่าตรวจร่างกายแล้ว
คนเนี่ยสภาพร่างกายปกติสุขภาพปกติ
มีแค่สองคนเท่านั้นนะคะที่สภาพร่างกายอ่อนเพลีย
หนึ่งในสองนั้นก็คือโค้ชเอกนี่แหละค่ะ

ถึงบอกว่าจริงก็ต้องชื่นชมโค้ชเอกด้วย

สละทั้งอาหารและน้ำดื่มทั้งหมดให้กับเด็กกินทั้งหมดเลย
เด็กถึงมีแรงแล้วก็สุขภาพดีได้ขนาดนี้
ขณะที่โค้ชเอกเนี่ยอ่อนเพลียมากกว่าใครเพื่อน

เด็กแทบทุกคนเนี่ยร่างกายปกติ
คนผลตรวจเขาบอกว่าเป็นระดับสีเหลืองค่ะ
ก็คือมีความผิดปกติในระดับปานกลาง
หนึ่งในนั้นก็คือนายเอกพลจันทวงศ์หรือว่า

อีกคนนึงเนี่ยหน่วยซิลเขาไม่ได้บอกว่าเป็นคนไหนนะคะ
ตัวแทนจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
เรือยุทธการกองทัพเรือหรือว่าซิลก็บอกว่า
ผู้ช่วยโค้ชเอกเนี่ยอายุ ยี่สิบห้า ปี

ไม่ได้แตะน้ำหรือขนมที่ไปแวะซื้อกันเจ็ดร้อยกว่าบาท
ที่ร้านขายของชำก่อนเข้าถ้ำเลย

เป็นคนที่ เก้า วัน ห้า ชั่วโมง สี่สิบเอ็ด นาทีและ สิบห้า วินาที
ไม่ได้แตะเลย เอาให้น้องๆให้เด็กๆกินทั้งหมด ตัวเองถึงได้ร่างกายอ่อนแอกว่าเพื่อน ตัวแทนหน่วยซิลยังบอก

โค้ชเอกเป็นคนกำกับดูแลการใช้ชีวิตของน้อง
คือเป็นคนบอกทุกคนว่า
อย่าดื่มน้ำสกปรกที่มันไหลมา
แต่ให้เอามือรองน้ำจากผนังถ้ำที่ไหลมาจากรู
บอกให้เด็กทุกคนใช้สติทำสมาธิ
เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเคลื่อนไหวร่างกายมาก
จะได้มีพลังงานอยู่ในถ้ำได้นาน
ไม่เท่านั้นนะคุณผู้ชม โค้ชเอกบอกว่าไฟฉายให้ใช้ทีละกระบอก

คือมีการจัดแจงจัดการบริหารจัดการ
สภาวะวิกฤตแบบนี้ถือว่าค่อนข้างดีมาก
แม้จะกลัวแต่โค้ชเอกก็ยังคงมีสติ
ปลอบประโลมน้องเสียสละให้น้อง
อันนี้คือหน่วยซิลเขาชื่นชมมานะคะ
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าก็ต้องให้กำลังใจกันด้วย
จริงอยู่ครั้งแรกก้าวพลาดเข้าถ้ำไปแล้ว

เขาก็รับผิดชอบในสิ่งที่ทำดูแลเด็กอย่างดี
จนทำให้ทั้งสิบสามคนเนี่ยปลอดภัยออกมาได้